ส่วนความคืบหน้าคดีน้องปอนนะคะก่อนหน้านี้
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ค่อยกล้าออกมาพูดเท่าไหร่นะคะ
บอกว่าเกรงกลัวผู้มีอิทธิพล
ดูจากนามสกุลกลุ่มผู้ที่ร่วมก่อเหตุ
แล้วน่าจะเป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

พยานในที่เกิดเหตุคนหนึ่งเปิดเผยว่า
ในช่วงของการก่อเหตุนะคะของวัยรุ่นทั้งสิบแปดคน
ในช่วงเข้ามาในห้องมีการเปิดไฟ
เพราะฉะนั้นสามารถระบุตัวได้
แล้วก็เห็นได้ว่ามีคนที่อยากมาตามหาหรือไม่
แต่ว่าสุดท้ายก็ใช้ไขควง
แทงน้องปอนจนเสียชีวิตนะคะ

ขณะที่เมื่อวานี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เรียกพ่อของพ่อและแม่ของนายไบร์ท
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุใช้ไขควงแทงน้องปอนเสียชีวิต

ใช่ค่ะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติม
โดยกำชับว่าไม่อยากให้เข้าไปยุ่งกับหลักฐานต่าง
ยุ่งเกี่ยวกับคดีรวมทั้งวิ่งเต้นคดีนี้ด้วย
แต่พ่อเขาก็ยืนยันนะเขาไม่เคยวิ่งเต้นคดีนี้

พันตำรวจโทศักดินันมูลมณีรองผู้กำกับการ
สืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมภรรยา
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของนายเดชาธรมูลมณีหรือว่าไบร์ท
ผู้ต้องหาที่ใช้ไขควงแทงศีรษะนายเทียรพงศ์ถิตฐานหรือว่าน้องปอน
เดินทางมาเข้าพบพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
เพื่อสอบปากคำและกำชับสั่งการเกี่ยวกับคดีดังกล่าวค่ะ
โดยพลตำรวจเอกศิวราเปิดเผยว่าเบื้องต้นพันตำรวจโทศักดินันยืนยันว่า
ตนเองนี่ไม่เคยวิ่งเต้นช่วยเหลือบุตรชายในคดีนี้นะ
ไม่เคยมาร้องห่มร้องไห้ให้ใครวิ่งเต้นช่วยเหลือเลย
เพราะว่าช่วงแรกมีข่าวออกมาบอกว่าโทรศัพท์มาหาตำรวจในพื้นที่นะคะ
และย้ำว่าไม่เคยโทรศัพท์ไปร้องขอให้ช่วยเหลือตามที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้
สำหรับการโทรศัพท์นี่เป็นการยืนยันออกมานะคะ
บอกว่าพ่อนี่บอกว่า ไม่ค่อยได้โทรศัพท์คุยกับลูกเท่าไหร่
ยกเว้นมีเรื่องที่กลุ้มใจจริงที่ผ่านมาส่วนมากแม่นี่จะเป็นคนโทรหา
และพอเกิดเรื่องแม่ก็โทรมาบอกว่าสารภาพเถอะลูก
พูดความจริง พูดความจริงออกมาให้หมดนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้กำชับเพิ่มเติมนะคะ
สำหรับผู้บัญชาการกำชับผู้บังคับบัญชาของพันตำรวจโทศักดินันว่าห้ามเข้าไปปกป้องช่วยเหลือ
คือเมื่อวานนอกจากพ่อของนายไบรท์เข้ามาพบทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศีวราแล้ว
ก็ยังมีทางด้านของผู้บังคับการผู้บัญชาการของเนี่ยคนนี้ตำรวจคนนี้เข้ามาด้วย เรียกเข้ามาพบด้วย ค่ะ
และหากพบว่าใครพยายามช่วยเหลือผู้ต้องหาไม่ว่าคนใดในคดีนี้ต้องเรียกตัวมาสอบสวนทุกคนค่ะ
ฟังเสียงพลตำรวจเอกศิวราค่ะ
เบื้องต้นแล้วไม่มี นะไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยว ยืนยันได้ไหมท่านรองว่าตำรวจจะไม่ช่วยตำรวจครับ

นะครับ ถ้าผู้บังคับถ้าผู้บังคับบัญชาจะมาปกป้องเขาอีกก็ก็มีโอกาสที่จะต้องโดน

ก็เรียกผู้บัญชามาด้วยครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เชิญมา

ก็เดี๋ยวเขาก็ต้องรายงานมาฮะ
ต้องรายงาน ในเรื่องวินัย
ส่วนความคืบหน้าในคดีนะคะตำรวจกองกำกับการ ห้า
กองบังคับการปราบปรามพร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
ก็นำหมายสารเข้าตรวจค้นห้องพักของนายเดชาธร
ซึ่งห้องนี้อยู่ที่ซอยจรรย์สนิทวงหกสิบห้านะคะ
เพื่อหาเครื่องแต่งกายที่จะใช้ในวันก่อเหตุ
รวมทั้งเก็บหลักฐานอื่นที่อยู่ในห้องด้วย
ภายในห้องพบรองเท้าพบอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัว
รวมถึงเสื้อและกางเกงจำนวนหนึ่งนะคะ
สำหรับการเข้าไปห้องนี้เขาบอกว่าของนี่เก็บไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ
แต่ว่าไปพบกางเกงยีนหนึ่งตัวอยู่ในถังเตรียมซัก
อยู่ในตะกร้าพร้อมเตรียมซักเนี่ยนะคะมีเลือดคราบเลือดติดอยู่
ตัวนี้ก็เลยถือว่าจะเป็นตัวสำคัญ
เลือดนี่เป็นเลือดใครก็เลยต้องเอาตัวนี้แหละค่ะ
คือเขาบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่นายไบร์ทได้หลบหนี
มาจากที่ชะอำที่เพชรบุรีแล้วก็มาที่บ้านพักรีบเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ
ว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ขณะที่ในไอซ์หนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยนะคะ
ได้เล่าวินาทีที่กลุ่มของนายเดชาธรหรือว่านายไบรท์เข้ามาทำร้าย
บอกว่าวันเกิดเหตุค่ะหลังกลับมาจากคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อยู่ใกล้หอพักนั่นแหละประมาณเที่ยงคืน
โดยอยู่กับผู้เสียชีวิตและเพื่อนอีกสามคน
ซึ่งทั้งหมดนอนหลับอยู่ภายในห้องค่ะจนเวลาประมาณตีหนึ่งมีเสียงเคาะประตู
ตีหนึ่งนี่น่าจะเป็นเพื่อนสนิทแล้วล่ะ มาเคาะประตูแบบนี้ก็เลยเปิดประตูไป ครับ
แต่ปรากฏว่าเป็นกลุ่มของนายอาร์ตและพวกยืนอยู่หน้าห้อง
แล้วเอื้อมมือมาเปิดไฟสวิตช์ไฟอยู่หน้าห้องนะคะ
พร้อมถามหาเพื่อนอีกคนซึ่งไม่อยู่ในห้อง
ซึ่งคาดว่าจะเป็นคนที่เคยมีกรณีกันมาก่อน
จากนั้นนายไอซ์ถูกขวดที่วางอยู่หน้าห้องตีศีรษะจนขวดแตก

และหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดก็ได้เข้าไปทำร้ายในปอนซึ่งหลับอยู่
ย้ำว่านายปอนหลับอยู่นะคะ
ส่วนเพื่อนอีกสามคนถูกทำร้ายเหมือนกัน
แต่ว่าหนีไปอยู่ด้านหลังห้องซึ่งมีประตูกั้นและดันประตูไว้

ฟังเสียงในไอซ์ค่ะ ตอนตีหนึ่งได้ยินได้ยินเสียงเคาะประตู อ่า แล้วไอไปเปิดประตูตอนนั้น ห้องในห้องเปิดไฟหรือปิดไฟ ปิดไฟละ ใช่ ตอนนั้นปิดไฟครับ
ดินไปเปิดหรือว่า ออกคานไปเปิดประตู อ๋อไปเปิดประตูทำไมถึงไปเปิดประตูอะ คลานครับ ก็นอนอยู่ริมห้องครับ ก็ตอนแรกคิดว่าเพื่อนแล้วมันมาตะโกนเรียกหาชื่อเพื่อนผมผมคิดว่าเป็นเพื่อนกัน ผมก็เลยคลานไปเปิด อ๋อพอเปิดไปแล้วเนี่ยเราเรา
ส่วนกรณีที่เกี่ยวข้องกับไขควงที่นายไบร์ทใช้ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจบอกว่าต้องหาให้เจอว่าเตรียมมาหรือว่าอยู่ในที่เกิดเหตุ

เรื่องไขควงด้วยนะคะบอกว่าไขควงที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
เป็นไขควงที่วางอยู่หน้าห้องใช้ซ่อมรถจักรยานยนต์
และอุปกรณ์เครื่องใช้แต่กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว
นำมาเป็นอาวุธอ่าแสดงว่าไขควงนี้อยู่หน้าห้อง อืม